ไปดูความคืบหน้าเรื่องของเหตุไฟลุกในบ้าน

หลายคนก็สงสัยมันลุกขึ้นจริงหรือเปล่า

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะที่ติดเอาไว้ในบ้านแล้วก็สามารถจับภาพนาทีเกิดเหตุไฟไหม้กองผ้าห่มที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ บริเวณหน้าบ้าน
คุณผู้ชมดูนะมันค่อยๆลุกขึ้นมาเองครับ ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าของบ้านติดตั้งกล้องวงจรปิดเมื่อหกวันก่อนเขาหันกล้องมาที่ตรงนี้พอดีเนี่ย นะฮะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในคลิปตอนนั้นเนี่ยสักประมาณแปดโมงเช้านะฮะซึ่งก็สังเกตว่ามีกลุ่มควัน ค่อยๆลอยขึ้นมาลุกขึ้นมาจากจากผ้าห่มกองนี้นะครับ หลังจากเกิดเหตุคนที่อยู่ในบ้านก็รีบวิ่งไปหน้าบ้านออกไปดูและช่วยกันดับไฟครับ ส่วนนายเสถียรสังฆธรรมเจ้าของบ้านบอกกับ
ข่าวของไทยรัฐทีวีว่าขณะนั้นเนี่ยอยู่ในโรงรถหลังบ้านนะฮะในกล้องเองก็ไม่ได้มีคนไปจุดนะฮะก็เห็นอยู่มันขึ้นเองโดยเมื่อวานเนี่ยระหว่างที่ทีมข่าวเฝ้าพิสูจน์ในพื้นที่ช่วงบ่ายก็เกิดไฟลุกขึ้นมาสองครั้งเหมือนกันครั้งแรกเกิดในบ้านหลังที่สามถัดมาไหม้อยู่ที่บริเวณข้างบ้านหลังที่สี่แต่ละครั้งห่างกันประมาณสี่สิบห้านาทีแต่ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ
สุดตอนนี้เจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษกำลังเข้าไปเก็บตัวอย่างของรอยไหม้ของไฟที่ลุกเนี่ยเมื่อเมื่อช่วงเช้านี้เองเพื่อนำไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็จะตรวจสอบสารในอากาศในบ้านที่เกิดเหตุทุกหลังด้วยว่าแท้จริงแล้วมันมีสารเคมีมีอะไรหรือเปล่าทำให้มันเกิดปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์เนาะแล้วก็เกิดเป็นไฟลุกขึ้นมาแบบนี้นะครับ